คุณผู้ชม กลับมาเบรกนี้คุณผู้ชมอย่างที่รู้รู้กัน
ช่วงนี้หลายบ้านกักตัวเป็นเหตุ
ต้องหาอะไรทำกลับมาอีกแล้วนะคะ
โดยเฉพาะดารานุ่ม

เห็นหนุ่มมีเคราวแล้วมันแบบว่าอุ้ยใจระถวย

เขาเป็นขาประจำมาสหนวดมาสเคราว

ต้องมาพร้อมหนวดพร้อมเคราวนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นลุคที่หลายคนเห็นบ่อย
ถ้าวันไหนพี่บอยเขาโกนออกเนี่ยเหมือนแบบไม่ใช่ตัวจริง
มารอบนี้ค่ะมาแค่หนวดกรุบนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพในไอจี
ทดลองแบบว่ามีหนวดแต่ไม่มีเครา
งานนี้แฟนก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเยอะเลยล่ะค่ะ
แล้วก็ตามกันมาติดเลยนะคะ
เพื่อนกวนเดียวกันเลยอย่างพี่เกรทวรินท
คนนี้เขากักตัวนานสิบสี่วันแล้วคุณ
ก็เบื่อเหมือนกันลงรูปให้แฟนได้หายคิดถึงหน่อย
ได้เห็นความเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลเนี่ยนะคะ
แวบไปแวบมาคุณดูอื้อหือ
มีรูปมีคลิปที่สะดุดตาเบาไว้หนวดไว้คราวอีกระลอกแล้วนะคะ
แน่นอนเพื่อนซีเฮียบอยมาเม้นแซวตามภาษา
การมีเขาในบรรดาพระเอกเมืองไทยนะ

และดีเจพุทธนะคะก็ขอมาเม้นต์ด้วยเหมือนกัน

คลิปนี้ค่ะสาวบูมสุภาพรเขามาแซวบอกว่า
เฮ้ยใครอะขอซื้อถั่วหน่อยได้ไหมจ๊ะพี่จ๋า

ขายถั่วนะซึ่งหนุ่มเกรสเนี่ยเขาโพสต์อีกครั้งในไอจีแล้วก็บอกว่าหนวดอารมณ์
พี่แจ๊คอยากได้ไหมหนวดอโรมาเนี่ยเขาบอกว่ามีแรงบันดาลใจมาจากนักร้องหนุ่ม
คนนี้เดี๋ยวให้ดูว่านธนกฤษนะฮะคนนี้เขาเผยภาพมาแบบมีหนวดแบบอาร์ตนี่ไงแล้วก็เขียนแคปชั่นไว้ด้วยว่าหนวดหนวดแผนโบราณ
ไม่เสียเวลานะคะมาดูแก๊งเขาอีกคนนึง
คุณอาเล็กธีรเดชนะคุณผู้ชมค่ะ
เห็นแล้วโอ้โหใจบางมาก

คือนานทีปีหนจะได้เห็นอเล็กแบบมีหนวดนะคะโอ้นะคะ

พี่เคนธิรเดชบอกเลยนะคะบอกว่าไม่หนวดนะ

หนวดถนวดนะคะอยากเจอหนวดเรียกว่า
ทำเอาสาวเนี่ยหัวใจเต้นรัวนะคะ
โดยเฉพาะคลิปนี้ไม่เชื่อใช่ไหมจ๊ะ

หนวดไม่หนวดไม่รู้แหละ

หนุ่มตีเขามีหนวดก็น่าดูไปอีกแบบนะ

คนนี้นอค่อนข้างจะเหนือความคาดหมายนิดนึง
การแต่งตัวกรูมมิ่งของหมอโอ๊คเนี่ยคือต้อง ดี เนี ค่ะ ใช่

ใช่ถูกต้องเพราะเขาเป็นคุณหมอไงนะคะ
ไร้หนวดไร้เขาแต่ว่ามาคราวนี้นี่

อย่าเพิ่งลืมไปนะฮะหลายคนอิจฉาแม่โอบจริงนะคะ

ขนาดนี้เลยนะแฟนก็เข้ามาเซลล์

บ้างก็บอกว่าอุ๊ยอลินโตเป็นสาวแล้ว

เอาเป็นว่าเจอครบเซตแบบนี้
ดิฉันรู้เลยว่าต้องการเปิดคอร์ส